เรื่องของอุบัติเหตุก็ยังมีอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกคลิปอุบัติเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรา
มีรถเก่งคันหนึ่งไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ล้มแล้วคนขับขี่เนี่ยคือบาดเจ็บสาหัส
แต่คนขับรถเก่งที่ชนคือหลบหนีไปค่ะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็เอากล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะมาเป็นเบาะแสที่สำคัญเลยค่ะ
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจะเห็นนะคะนาทีที่เกิดเหตุนะคะ
เนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาตามทาง
แล้วรถเก๋งที่ขับตามหลังมาเนี่ยมาพุ่งชนท้ายอย่างแรง
ทั้งคนและรถกระเด็นล้มบนถนนทำให้คนขับขี่บาดเจ็บ
ส่วนรถเก่งที่ก่อเหตุหลังจากชนแล้วก็ซิ่งขับหนีไปเลยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองบนถนนสายพิมพาเกาะไร่
พื้นที่ตำบลพิมพาอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ขับมาตามถนนเนี่ยนะคะมุ่งหน้าไปทางเกาะไร่
พอมาถึงใกล้จุดที่กล้องวงจรปิดถ่ายเนี่ยจับภาพไว้ได้เนี่ยค่ะ
ก็ถูกรถเก่งที่ขับตามมาพุ่งชนท้ายเต็มแรง
ทั้งรถทั้งคนล้มกระเด็นตกจากรถนอนจมกองเลือดในแอ่งน้ำข้างทาง
บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะผู้บาดเจ็บทราบชื่อต่อมาคือนางสาวนัทวดี
ปรีเถื่อนอายุสี่สิบสี่ปีส่วนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า
สีชมพูขาวสภาพก็พังเสียหายเนี่ยค่ะกู้ภัยเข้ามาช่วยประถมพยาบาลแล้ว
ส่งเธอไปรักษาที่โรงพยาบาล นางสาวพุทธชาติแดงฤทธิ์เจ้าของร้าน
ถ่ายเอกสารที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดเนี้ย บอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
เธอเดินเข้าไปหลังร้านพอดีแล้วได้ยินเสียงดังรถเกิดอุบัติเหตุชนกัน
เธอเลยรีบเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วพบว่ามีคนเจ็บนอนอยู่ในแอ่งน้ำ
มีพลเมืองดีมาช่วยเหลือกันค่ะส่วนถนนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทางตรงเลยนะ
แล้วช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีรถเยอะใช้ความเร็วจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เธอก็ได้มอบคลิปกล้องวงจรปิดนี้ให้กับตำรวจไปแล้วค่ะ ส่วนตำรวจจะพบหลักฐานชิ้นส่วนรถเก๋งที่ก่อเหตุตกในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมหรือไม่เนี่ยนะคะ
ก็เห็นมีรายงานว่าตำรวจเจอบางส่วนแล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว แล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่นตามเส้นทางด้วย
จะได้เป็นเบาะแสติดตามตัวคนขับรถเก๋งมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ อืมค่ะ